หลังจากที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ออกมาประกาศชัดเจนนะครับว่าไม่สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกต่อไปเพื่อสืบทอดอำนาจ
พลเอกประยุทธ์จะมีท่าทีต่อเรื่องนี้อย่างไรนะครับหลังจากที่เรื่องนี้กลายเป็นกระแสร้อนทางการเมืองขึ้นมาทันที
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ

ไม่สนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกสมัย
พร้อมบอกว่าในสนามรบต้องชนะเท่านั้น

หากผู้บังคับบัญชาเห็นว่าไม่คุ้มค่าจะสั่งถอนก็ได้
แต่ถ้ามีโอกาสได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็พร้อมจะคัดสรรทีมที่ดีเข้ามาทำงาน
ถ้าสิ่งที่ผมประกาศจะมีผลทำให้เสียคะแนน
ผมก็ยินดี เพราะผมคิดว่ามันเป็นความเป็นธรรม
สำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งสำคัญกว่า

พรรคประชาปัตย์ไม่เอาเด็ดขาด

พาตัวเองไปอยู่ข้างเดียวกับทักษิณเหล่า
กลายเป็นวิวาทะระหว่างคนคุ้นเคย
นายสุเทพเทือกสุบันผู้ร่วมก่อตั้ง

ทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีหรือไม่
เพราะดูจากถ้อยแถลงและท่าทีที่ไปในทิศทางเดียวกัน
โดยนายสุเทพยังยืนยันสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
และปกป้องรัฐธรรมนูญที่มีเนื้อแท้เพื่อปฏิรูปประเทศ
ถ้าทักษิณเป็นรัฐบาลเราเป็นฝ่ายค้าน ถ้าอภิสิทธิ์จับมือกับทักษิณเป็น
รัฐบาลพวกเราคาน ในฐานะที่ประกาศตัวจะเป็นแกนนำรัฐบาลและเป็นหัวหน้ารัฐบาล
ผมยืนยันว่าผมไม่ยอมที่จะเอาใครมา
ร่วมและทำให้รัฐบาลนั้นทุจริตหรือสืบทอดอำนาจ ผมทราบดีว่าประกาศอย่างนี้นี่ก็มีปฏิกิริยา

ฝ่ายหนึ่งก็พยายามกลับไปสู่วาธกรรมเดิม
หรือการสร้างการบังคับการเลือกข้างเดิมที่ทำนองว่า

แปลว่าจะต้องไปจับมือกับพรรคเพื่อไทย
นายอภิษฎยังบอกด้วยว่าประชาธิปัตย์มั่นใจเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
ส่วนใครจะมาร่วมบ้างเป็นเรื่องที่พรรคต้องพิจารณา
และขึ้นอยู่กับความไว้วางใจของประชาชน
แต่ในสภามีเพียงรัฐบาลที่ได้เสียงข้างมาก
จากการเลือกตั้งและฝ่ายค้านไม่มีฝ่ายเป็นกลางในสภา
เป็นคำตอบของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีภักดิ์เพื่อไทย
ที่กล่าวขอบคุณพักประชาธิปัตย์หลังแสดงจุดยืนชัด

พร้อมระบุยิ่งพูดยิ่งแทงกั๊ก
เพราะกลัวเสียคะแนนนิยมและประชาชนก็ยิ่งเสียประโยชน์
ส่วนพักเพื่อไทยประกาศชัดเจนไม่ร่วมพักพลังประชารัฐ
และไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน